มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับได้รับมอบหมายให้จัดตกแต่งดอกไม้ทั้งหมดบริเวณรอบพระเมรุ
ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราชนะครับตอนนี้ดำเนินงานไปแล้วมากกว่าร้อยละสิบครับ
นายประเสริฐ ปิ่นปฐมรัฐ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดเผยว่า
คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ได้รับมอบหมายจากวัดบวรนิเวศวหารให้ประดับตกแต่งดอกไม้
ระดับบริเวณหน้าโกรธพระศพมาตลอด

ที่ได้ร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราช

อาจารย์สาขาเทคโนโลยีงานประดิษฐ์สร้างสรรค์
คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กล่าวว่า
เด่นของการตกแต่งพระจิตกาธานในครั้งนี้
คือการใช้กรีบดอกบานไม่รู้โรยสีขาวมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้
ชนิดต่างอาทิตดอกบัวดอกกล้วยไม้ดอกพิกุล
รวมทั้งจัดทำฉัดอิสริยยศ
และผวงแก้วเครื่องแขวนประดับตกแต่งบริเวณทางขึ้นลงพระเมนทุกด้าน
ส่วนสาเหตุที่เลือกใช้ดอกบานไม่รู้โรยสีขาว
จากเป็นดอกไม้ที่คงทนไม่เหี่ยวและอยู่ได้นานแล้ว
ยังเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยที่มีจิตศรัทธาต่อสมเด็จพระสังฆราช

โดยขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้วมากกว่าร้อยละสิบ
โดยได้รับความร่วมมือจากนักศึกษาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์
จำนวน หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะครับ
และผู้ต้องหาจากทันทะสถานวัยหนุ่มกลางประมาณ หนึ่งร้อยหก คน มาร่วมทำกลีบดอกไม้
ซึ่งกลุ่มผู้ต้องหาเหล่านี้มีความเชี่ยวชาญในการจัดทำกลีบดอกไม้เป็นอย่างมาก
มั่นใจว่าดำเนินการได้ตามกำหนดการพระราชพิธีอย่างแน่นอนครับ